เคยไหมคะเคยไหม

คนผิดชีวิตเปลี่ยน

ด้วยความคุ้นเคยก็เลยเหิดเก๋

จนหัวสั่นหัวคลอนก็เลยพูด

จ๋าแจงขอโทษ ไอ้แจ๊คกูเรียก
ทำไมไม่มาเนี่ย มาตั้งทำทำอะไรตรงนี้ ผมผมทำทำครับ เอ่อ อะไร พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ ตบน้องเขา อะไรอะ มึงมองมึงมองทำไทยคิดว่าเป็นกู รั่วแล้วมึงอะ